มีเรื่องเล่าจากผู้ที่รอดชีวิตออกมาจากเหตุการณ์เมื่อวาน
คุณแต่ว่าคนนี้เนี่ยคือคนที่อยู่ในห้องน้ำ

ในห้องน้ำเดียวกันกับคนที่ก่อเหตุเลย
ใช่นะครับคือเป็นจุดแรกเลยนะฮะ
ที่ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เข้าไปก่อเหตุยิงนะครับ

คนที่เล่าเรื่องนี้เล่าออกมาผ่านทั้งในโลกโซเชียล
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ได้สัมภาษณ์เธอด้วย

แล้วก็สัมภาษณ์แฟนของเธอด้วยก็คือคุณน็อตนะครับ
คุณน็อตเป็นคนหนึ่งนะที่ยืนปัสสาวะอยู่โถด้านในสุดของห้องน้ำชาย
ห่างจากผู้ก่อเหตุเพียง สองถึงสาม เมตร
คุณผู้ชมถามว่าห้องน้ำชายห้องนี้อยู่ส่วนไหนของห้างสยามพารากร
คืออยู่ใกล้กับสินค้าแบรนด์เนม
อยู่ใกล้กับร้านขายสินค้าแบรนด์เนม
ซึ่งเป็นโซนที่ถ้าใครไปเดินสยามพรากรก็จะรู้จัก

หลังจากที่ผู้ก่อเหตุก่อเหตุในการยิงรอปภแล้วก็เข้ามาภายในห้าง
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเข้าห้องน้ำห้องนี้ก่อนเลย
คุณผู้ชมห้องน้ำตรงนี้นะฮะมันมีทั้งห้องน้ำของผู้หญิงและห้องน้ำของผู้ชายอยู่ตรงข้ามกัน
ปรากฏผู้ก่อเหตุเข้าไปในซ่วมครับปิดประตูซ่วม
ส่วนคุณน็อตที่เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังยืนปัสสาวะอยู่โถด้านในเลยนะ
ส่วนคลิปที่เห็นเนี่ยคุณน็อตเนี่ยแอบอยู่ในห้องน้ำ ค่ะ
ภายหลังจากที่ผู้ก่อเหตุออกไปยิงข้างนอกแล้วแอบอยู่ในห้องห้องนึงเนี่ยสี่ห้าคนนะคุณ คุณผู้ชมฮะ
คุณน็อตเล่าตอนนั้นผมยืนปัสสาวะอยู่ในโถในสุดนะครับ
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปีที่เพิ่งจะออกจากห้องซ่วมแล้วก็ออกไปเนี่ยเป็นคนที่ใช้ปืนยิงรปภมาก่อน
คือคุณน็อตบอกเลยนะว่าเขาออกไปแล้วก็มุ่งหน้าที่ผ่านตรงที่ล้างมือแล้วออกไปที่ห้องน้ำ
คุณน็อตบอกแบบนี้ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ออกจากห้องน้ำไป
โชคดีที่เขาไม่หันมายิงคุณน็อตนะครับ
คุณน็อตบอกว่าหลังจากนั้นนะผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงปืนใส่แม่บ้านซึ่งเป็นผู้หญิงที่อยู่หน้าห้องน้ำเสียงดังปั้งหนึ่งครั้ง
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนนัดที่สองเริ่มมีคนกรีดร้องสนั่นหวั่นไหว
ผู้คนเริ่มแตกตื่นวิ่งหนีตายหาจุดซ่อนตัวนะครับ
และคาดว่านักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่เสียชีวิตนั้นนะฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวที่มาต่อคิวเข้าห้องน้ำผู้หญิงเป็นคนสุดท้ายเพราะคุณน้องเขาจำได้
ว่าตอนที่เข้าห้องน้ำเขาเห็นนักท่องเที่ยวสาวจีนที่เสียชีวิตเนี่ยยืนต่อคิวอยู่ยืนต่อแถวอยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะคุณน็อตเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังว่าหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีเนี่ยก็เดินออกจากห้องน้ำไปได้ยินเสียงปืน

แล้วแฟนสาวเนี่ยก็เป็นห่วงเพราะแฟนสาวซ่อนอยู่ในอีกร้านหนึ่งของห้างเนี่ยแหละครับ

แยกย้ายกันซ่อนนะฮะ
คุณชมดังนั้นฟังเสียงคุณน็อตและคุณก้อยเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ

คือตอนนั้นเขาบอกเขาเจอกระเป๋าคล้ายของผู้ก่อเหตุทิ้งไว้เขากลัวเลยเกิน

คือตอนนั้นเขาบอกเขาเจอกระเป๋าคล้ายของผู้ก่อเหตุทิ้งไว้เขากลัวเลยเกิน

ก้อยซึ่งเป็นแฟนสาวของคุณน็อตนะครับ

ยืนรออยู่หน้าทางออกของห้องน้ำ

ผู้ก่อเหตุมีแค่เสาเนี่ย

ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เป็นอีกระยะระยะเธอ

หรือว่าทำวิธีใดก็ได้ที่จะสามารถซ่อนตัว
คุณผู้ชมเป็นเหมือนยุทธวิธีที่ตำรวจบอกเลย

วิธีการที่จะเอาชีวิตรอดถ้าเกิดเราไปเผชิญเหตุแบบนี้
เขาบอกเลยนะให้หนีเมื่อสามารถหาเส้นทางหลบหนีได้
ให้รีบไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ดังนั้นเวลาที่เราไปที่ไหนก็ตามต้องจำทางเข้าออก
รวมถึงดูหน่อยบันไดหนีไฟทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหน
สติให้ได้แล้วก็ทิ้งของทุกอย่างที่ไม่จำเป็น
ส่วนการซ่อนเมื่อไม่สามารถหนีออกมาจากพื้นที่ได้
ต้องหาที่ที่ปลอดภัยค่ะล็อกประตูเอาสิ่งของมาบังตัว
ซ่อนให้พ้นสายตาหลบหลังสิ่งของขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรง
เขาบอกว่าเรื่องปิดไฟหรือว่าปิดเสียงโทรศัพท์
อันนี้ก็สำคัญนะ ต้องอยู่ในที่ที่เงียบที่สุดสำคัญมากคุณ
อย่าส่งเสียงดังและสามสู้ดอกจันทร์เอาไว้เลยค่ะ
ว่านี่คือทางเลือกสุดท้ายถ้าหนีไม่ได้ซ่อนไม่ได้
แล้วคนร้ายกำลังจะเข้ามาเนี่ยต้องร่วมกันสู้สุดกำลัง
เพื่อให้เรามีโอกาสรอดใช้การซุ่มโจมตีไม่ให้คนร้ายรู้ตัว
ใช้สิ่งของทุกอย่างที่หาได้เป็นอาวุธแล้วก็ใช้ทุกวิธีการที่นึกได้ในการต่อสู้
แต่ก่อนจะสู้นะคุณนะ ร้อยตำรวจเอกธนมรจำได้ไหม
คนที่เข้าไปเผชิญกับผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เป็นคนแรกเนี่ย
ให้ข้อคิดฝากทิ้งท้ายตอนที่เราสัมภาษณ์ไปนะครับ
บอกประชาชนหากเจอเหตุการณ์เช่นนี้แน่นอนหนีซ่อนสู้
แต่ว่าไอ้ขั้นตอนสุดท้ายเรื่องของการที่ต้องเผชิญหน้าสู้กับคนร้ายจริงเนี่ย
ในกรณีที่คุณเป็นผู้หญิงหรือเด็กคุณต้องประเมินกำลังแล้วว่าอาจจะสู้ไม่ไหว
ให้ลองเจรจาพูดคุยให้คนร้ายเห็นใจเพื่อถ่วงเวลาให้นานที่สุด
เพื่อให้เจ้าหน้าที่อาจจะช่วยเหลือได้ทัน
คุณผู้ชมทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะข้อมูลมีประโยชน์มากคุณผู้ชมค่ะ
แล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็มาจากเพจของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ